ช่วงนี้นะคะนอกจากจะมีการจับตาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันแล้วเนี่ย

โอ้โหการเมืองกลับมากระเพื่อมแรงอีกรอบหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
หลังจากที่คุณอุ้งอิงแพทองทาน

เคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวอินสตาแกรมบอกว่า
วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้าโมงเช้า เก้านาฬิกา ณ ดอนเมือง
จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ
ประเด็นคือวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นวันโหวตนายกรัฐมนตรี

แล้วดูเลิกอะไรในการกลับมาบินวันเดียวกันนะคะ

ทีนี้ห่างไปจากสองชั่วโมงสองชั่วโมงหลังจากโพสต์ ไอ จี Story แรกแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าคุณอุ้งอิงได้มีการโพสต์ ไอ จี Story ถัดมา
บอกว่าเลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ
อันนี้คือโพสต์ของคุณแพทองธารชินวัฒน์นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะการบอกว่าจะกลับไทยกลับบ้าน
เกิดการมาแล้วเลื่อนแล้วผลัดปันไปโอ้โห
คือแบบเกิดขึ้นบ่อยมากในการกลับมาของคุณทักษิณชินวัตร
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยว่ามันมีเรื่องราวที่บอกว่าจะกลับมาไทยของคุณทักษิณเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปีนี้นะ
เอาเป็นว่าคุณแพทองธารเนี่ยเคยโพสต์อวยพรวันเกิดคุณทักษิณชินวัตรค่ะ

คุณพ่อกลับไทยแน่นอนในวันที่สิบสิงหาคมก่อนหน้านี้ใช่ไหม

แต่ปรากฏว่ายังไม่ถึงวันที่สิบสิงหาคมเลยอะค่ะ
ประมาณสักวันที่ห้าสิงหาคม
คุณทักษิณชินวัฒน์ก็มีการประกาศเลื่อนกลับไทยจริง
แล้วบอกว่าเดี๋ยวติดตรวจร่างกายก่อน
หมอนัดตรวจร่างกายแต่คงไม่เกินสองสัปดาห์แน่นอน
อันนี้คือข้อมูลจากคุณทักษิณที่มีการโพสต์เอาไว้
ในวันที่ห้าสิงหาคมนะคะ

ก็มีภาพปรากฏที่เป็นภาพเหมือนกับคุณทักษิณ

ไปร่วมอวยพรวันเกิดสมเด็จฮุนเซนที่กัมพูชา
แล้วก็ยังมีการค้างคืนที่บ้านของสมเด็จฮุนเซนด้วยนะคะ
จนกระทั่งนี่นี่นี่คือภาพที่ไปอวยพรวันเกิดผู้นำกัมพูชา
จนกระทั่งล่าสุดค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
คุณอุ้งอิงก็ออกมาประกาศอีกครั้ง

จะกลับไทยครั้งนี้ไม่เพ้อเจอร์
อันนี้คือข้อมูลในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ
ซึ่งก็ตรงกับวันที่ว่ารัฐสภาของไทย
จะมีการประชุมในการเลือกโหวตนายกรัฐมนตรี

ซึ่งทางพักเพื่อไทยเองก็จะมีการเสนอชื่อ
ของคุณเศรษฐาทวีสินในการลงชิงเก้าอี้

คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมในการโหวตเลือกนายก
ทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังคุณภูมิธรรมแล้วนะคะ
รองหัวหน้าพักเพื่อไทยเกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องนี้
คุณ ภูมิธรรมบอกว่า เป็นเรื่องของครอบครัวนะและขออาศัยอำนาจประธาน
เรื่องนี้การกลับไทยของคุณทักษิณเนี่ยให้ครอบครัวเขาตัดสินใจ
และคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพักเพื่อไทย
ย้ำ ด้วยว่า เรื่องนี้ไม่ เกี่ยวกับ เพื่อไทย เสนออีกในที่ประชุม สมัย เดียวกัน
และควรไปถาม ลูกสาว ของเขาก็คือ คุณแพทองธาร ชินวัตรนะคะต้องห้ามเพราะฉะนั้น ขออนุญาตครับ
ก็จับตาดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ